พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแบบนี้ตำรวจเองก็พยายามที่จะป้องกัน
แล้วก็หาทางระมัดระวังไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีกนะครับ
ตำรวจบางประกงเขาเลยตั้งด่านเพื่อตรวจสกัด
คอยดูว่ารถตู้โดยสารเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สภาพรถพร้อมไหมสภาพคนขับเป็นอย่างไรนะครับ
เบื้องต้นก็ไปพบรถตู้คันหนึ่งคือสภาพล้อยางเนี่ย
เกือบระเบิดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมล้อยางเป็นแบบนี้เลยครับ

บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรบางปะกงบริเวณถนนบางนาตราด
เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านตรวจเรียกตรวจรถตู้โดยสาร
ซึ่งจะมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครก็พบรถตู้สายกรุงเทพชนบุรีนะครับ
สีขาวคาดฟ้าหมายเลขทะเบียนคือ หนึ่งห้า สี่สามห้าเก้า กรุงเทพมหานคร
มีนายสมบัติศรีวิชัยอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นคนขับ
โชเฟอร์บอกว่าตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาต้องขับรถรับผู้โดยสารจากหมอชิด
ไปส่งที่ชนบุรีแล้วตีรถเปล่ากลับเป็นจำนวนถึงสามรอบด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจพบว่ากำลังจะเตรียมที่จะขับเป็นรอบที่สี่แล้วนะครับ
พอตรวจบริเวณยางล้อหลังฝั่งขวาตะลึงครับตำรวจตะลึงเลยนะครับ
เพราะว่าสภาพยางเนี่ยไม่มีดอกยางเหลือแล้ว อีกทั้งผิวยางก็บางจนเห็นผ้าใบ
สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน โดยนายสมบัติยอมรับว่ายางเนี่ยใช้มานานแล้ว
จะขอเปลี่ยนยางพรุ่งนี้แหละวันนี้จะขอวิ่งก่อนเพื่อให้ทันต่อความต้องการ
ของผู้โดยสารที่จะเดินทางกลับชลบุรีตำรวจจึงตักเตือนและขอให้วิ่งช้าลง
หากยางเกิดระเบิดจะลดความสูญเสียของชีวิตผู้โดยสารได้
ฝากเตือนไปถึงผู้ประกอบการรถตู้โดยสาร
หมั่นตรวจสภาพรถให้พร้อมใช้งานอย่าละเลยไม่สนใจ
เพราะถือว่าเป็นผู้ให้บริการต้องรับผิดชอบต่อผู้โดยสาร
จำนวนมากที่มาใช้บริการด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันครับเมื่อเรื่องราวนี้ถูกเปิดเผย
แล้วก็เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลนะครับ
มีคนมาร่วมแสดงความเห็นจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน คอมเมนต์แล้วครับ
ส่วนใหญ่สนับสนุนการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่และตำรวจ
และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาตรวจสอบผู้ประกอบการให้มากขึ้นกว่านี้อีกครับ